หนุ่มแซคชุมแพรค่ะก็โดดมารับหน้าที่พี่เลี้ยงน้องในรายการร้องได้ยกกำลังซ่า
แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มาเป็นพิธีกรนะคะก็แซคชุมแพรก็เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
เป็นการเปิดประสบการณ์ในงานพิธีกรให้กับตัวเองเลยนะแล้วก็ชื่นชมน้องด้วยบอกว่าน้องที่มาแข่งขันเนี่ย
ถึงแม้จะยังเด็กอายุน้อยแต่เก่งเกินตัวทุกคนเลยค่ะ
ทั้งหกคนเป็นเด็กที่มีความสามารถรอบด้านเป็นกำลังใจให้กับ น้องทั้งหกคนด้วย
แล้วก็พี่เลี้ยงด้วยนะครับว่าพี่เลี้ยงรู้สึกหนักอกหนักใจมากเลยนะครับ
ส่วนงานพิธีกรพี่เลี้ยงเป็นไงบ้างคะตอนนี้เข้าฝักยังโอเค
ฝึกไปในตัวด้วยครับผมดู ดู ข่าวผมมาดูข่าวมากครับ
ให้มันชินว่า เวลาเขาพูดเขาพูดยังไงให้มันติดกันให้มันเว้นวักได้ถูกอะไรประมาณนี้ อยู่เป็นน่ารักยังไงก็ฝากติดตามด้วยร้องได้ยกกำ
ไอ้พูดเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าหนุ่มแซคบอกว่าหมดขนมเนี่ยไปสามถุงแล้วนะ เออก็นี่ไง แจกน้องๆไง ทำไมอะ แจกน้องๆ
น่ารักติดตามกันต่อเลยนะคะต่อจากบันเทิงไทยรัฐจ้า